ราวนี้คุณผู้ชมผัวเก่าแค้นแทงเมียเก่าดับ
แล้วต้องการจะปาดคอตัวเองเพื่อตายตามเพื่อหนีความผิด
มันเป็นปัญหาสะสมกันมาเขาเคยเป็นสามีภรรยากันแต่เขาเลิกกันไปแล้ว
ฝ่ายผู้ชายบุกไปหาเมียเก่าแล้วก็ไปแทงเขาตาย
แล้วภาพที่เกิดขึ้นคือตัวเองกำลังจะฆ่าตัวตายตามไป

เพราะว่าเมียเก่าเขาตายไปแล้วอยู่ในร้านแล้วเขาพยายามจะฆ่าตัวตายตามไป
ชาวบ้านก็บอกตำรวจก็ไม่มาสักทีโทร
หลายรอบแล้วเนี่ยแล้วเฮียกำลังจะฆ่าตัวตายเนี่ยก็ถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้
นี่ฮะโอ้โหแบบระทึกเห็นไหมเนี่ยมีคนตายอยู่ข้างใน

เป็นคลิปที่พ่อค้าแม่ค้าเขาถ่ายเอาไว้ล่ะครับ
ขณะที่จะเข้าไปช่วยคือตอนแรกยังไม่ทราบว่าผู้หญิงเขาตายหรือยัง
ก็เลยพยายามที่เข้าไปช่วยก่อนแต่ว่าฝ่ายผู้ชายเนี่ย
ก็แบบพยายามจะฆ่าตัวเองตายตามไปเหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านทำกรอบพระ
แล้วก็รับทำเครื่องประดับชื่อว่าฮังเห่งอยู่ในตลาดต้นพยอม
ที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เกิดขึ้นวันที่สามที่ผ่านมา
สุดท้ายคุณผู้ชมฝ่ายผู้หญิงเสียชีวิตนะครับก็คือคุณกุลปวีพรสิทธิประเสริฐ
หรือว่าเจ๊จิ๋มอายุห้าสิบเก้าปีเพราะว่าเขาถูกแทงที่หลังไปสามที
ก็เลยเสียชีวิตส่วนคนก่อเหตุไม่ใช่ใครเป็นอดีตสามีของผู้ตายนั่นแหละ
คือนายเกรดสมบัติอายุหกสิบปีนายเกรดสมศักดิ์อายุหกสิบปี
ก็เป็นเจ้าของร้านทำกรอบพระนั่นแหละ นะฮะหลังก่อเหตุไปฆ่าอดีตภรรยาก็เอามีดเนี่ยจะปาดคอตัวเองตายตามไป ค่ะ
แต่ชาวบ้านพยายามไปห้ามและแจ้งตำรวจแล้วก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลทันนะครับ
ทีนี้มันมีสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือหลังเจ๊จิ๋มเสียชีวิต
ไม่มีใครกล้าไปบอกแม่ของเจ๊จิ๋มเพราะคุณแม่เขาอายุแปดสิบปี
กลัวแม่จะแบบตอมใจช็อกเป็นลมแล้วเป็นอะไรไปอีกคนนึง
คุณแม่รอลูกสาวเอ๊ะทำไมลูกสาวไม่กลับบ้านสักที
ทุกคนก็แบบเอาไงดีนะจะบอกแม่ยังไงดี
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยแม่เขาอยู่กับเจ๊จิ๋มสองคน
นะฮะเสร็จงานปุ๊บเจ๊จิ๋มจะกลับบ้านไปหาแม่
คนในชุมชนสุดท้ายต้องเอาข้าวไปให้แล้วโกหกคุณแม่ว่า
มีคดีความกันอยู่ คือกลายเป็นก็ต้องโกหกแม่ไป
หกไปก่อนจนกระทั่งล่าสุดเมื่อวาน
ทีมข่าวเราเดินทางไปที่วัดเมืองหลังนะฮะหลังจาก
ที่ญาติเนี่ยได้บอกเรื่องราวการเสียชีวิตของลูกสาวให้กับคุณยายไปแล้ว
แต่คุณยายไม่เชื่อว่าลูกฉันเสียชีวิต นะฮะ

วินาทีที่คุณแม่หรือคุณยายมานั่งในงานศพของลูก

บอกว่าแม่เจ๊เสียชีวิตแล้วจริงนะ นะฮะ
โหคุณยายช็อกเลย เออ คุณยายเดินร้องไห้มา

แล้วพูดขึ้นมาว่าแล้วทำไมทิ้งแม่ให้อยู่คนเดียว

ทำไมจิ๋มต้องทิ้งแม่แบบนี้ทำไมต้องตายก่อนแม่

ใช่ที่ข่าวลงไหมโดนแทงใช่ไหม

ผมไม่ทราบว่าคุณป้าจะดูข่าวอยู่หรือเปล่า

เพราะว่าผมไม่ทราบว่าคุณยายจะดูข่าวเราอยู่ไหม
เพราะว่าคุณเจ๊จิ๋มเขาเสียชีวิตไปแล้ว
แต่คือมันเป็นข่าวที่เราก็ต้องนำเสนอข้อเท็จจริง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

เราเองก็ต้องอ่านข่าวตามข้อเท็จจริงนะ ใช่

แล้วก็ญาติญาติก็พาคุณยายเข้าไปดูแลต่อ

อาการดีขึ้นก็คงต้องนำตัวมา

ของฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ